เอกหนุ่มสุดหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่านะจ๊ะ
สำหรับหนุ่มเข้มหัสวีค่ะ
จบแล้วนะคะเรียนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ

คือต้องบอกเลยนะว่าเข้มหัสวีเนี่ยเป็นลูกรักของแม่นิงอีกคนนึงเลยเห็นไหม
กอดแล้วกอดอีกเอ็นดูเหมือนเป็นลูกชายอีกคนนึงเลยอะ
แล้วคนที่ถ่ายให้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะพระเอกของช่องนี่แหละ
ยูโรยศวรรษก็ไปร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะเขาเป็นเพื่อนซีกันเนาะ
สำหรับการเรียนคณะนิเทศศาสตร์เอกการแสดงนะหนุ่มเข้มเนี่ยเขาใช้เวลาเรียนสี่ปี
คือต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะเจ้าตัวก็ภูมิใจที่ทำให้ความฝันนี้มันสำเร็จได้
ตามธรรมเนียมจ้ะเวลาที่รุ่นพี่เรียนจบนะเป็นบัณฑิต
ก็จะมีน้องนี่แหละค่ะมาบูมมา entertain พี่บัณฑิต
คือต้องบอกเลยนะคะว่าลีลาของพี่บัณฑิตคนนี้

เป็นของคุณตาเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตให้กับคุณตาอย่างนี้ฟังแล้วแบบอดตื้นตันแทนไม่ได้น่ารักจริง
เคยให้สัมภาษณ์ในรายการรายการหนึ่งนะฮะก็ของพี่อีทก็บอกเล่ามาว่าเรื่องราวชีวิตกว่าจะมา
ชีวิตตัวเอง ใช่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นพระเอกอีกหนึ่งคนที่เป็นไอดอลให้ สุดยอดเลย